อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
กรณีของในหลวงรัชกาลที่สิบ
พระราชทานอนุญาตให้สื่อต่างชาติเนี่ย

ขณะที่พระองค์ทรงเยี่ยมราชดร
แล้วก็ทักทายกับราศดรที่มาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
เสด็จถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณอุ๋ยครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาขอเพิ่มเติมหน่อยมีข่าวมาจากจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตปลดแอกไม่ทนยิงเลเซอร์ทั่วเมืองต้อนรับบิ๊กตู่
จวกไม่เห็นหัวประชาชน คือหลายอาคารในเมืองภูเก็ตตอนนี้เขายิงเลเซอร์
มีข้อความว่าครม.สัญจรผักชีโรยหน้า
มีข้อความว่าหยุดจาบจ้วงประชาชน
มีข้อความว่าภูเก็ตจ่ายภาษีแพงมาก
แต่คืนมาให้เราน้อยอะไรทำนองนี้เยอะเลยนะครับ
ระยะที่เรากำลังรอหาทางออก

อันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้อีก
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ ดำรัสให้ทุกฝ่ายได้ตระหนัก
และพูดกันถึงเรื่อง การประนีประนอม หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ท่านเห็นไหมครับ
เป็นหัวข่าวใหญ่ไทยดินแดนประนีประนอม ในหลวงรับสั่ง ทรงตอบสื่อต่างประเทศ
อีกฉบับหนึ่งบอกว่าดินแดนประนีประนอมในหลวงตรัสตอบสื่อนอกเรารักทุกคนเหมือนเหมือนกัน
ตรงนี้แหละครับที่ผมจะบอกว่าทุกฝ่ายต้องยึดมั่นและตระหนักในหลักการประนีประนอม
เพราะการประนีประนอมคือหลักการที่เป็นแก่นแท้ ของการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
การประนีประนอม ก็คือสันติวิธีการประนีประนอมคือสมานฉันท์
ฉะนั้น ดำรัสของรัชกาลที่สิบ ถ้าเราย้อนกลับไปดูก็สอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต
ความขัดแย้งทางการเมืองในปี สองห้าสามห้า เดือนพฤษภาคม ที่เกิดเหตุสภาวะวิกฤตในช่วงนั้น
วันที่ยี่สิบพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบ
ห้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า โปรดเกล้าให้พลเอกเปรมนำคู่ขัดแย้งพลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองศรีเมือง
เข้าเฝ้า พระราชดำรัสที่พระราชทานแก่พลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองเนี่ยคราวนั้นเนี่ย
กล้องหูเป็นที่จดจำของคนไทยอยู่
แล้วก็จะถูกหยิบมาเตือนสติกันหลายครั้งในช่วงหลัง
ที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองและขัดแย้งรุนแรง
ขอเอาความตอนหนึ่งของพระราชดำรัส มาอ่านย้ำอีกทีนะครับ
เวลาคนเรามีการปฏิบัติการรุนแรง มันก็ลืมตัว
ลงท้ายก็ไม่รู้ว่าตีกันเพราะเรื่องอะไร
แล้วก็จะแก้ปัญหาอะไร

อันตรายทั้งนั้น มีแต่แพ้คือต่างคนต่างแพ้
และประโยคที่สำคัญที่สุด
แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่จะทะนงตัวว่าชนะ
เวลาอยู่กองบนกองซากปรักหักพัง
ถ้าจะนำรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่สิบ
กับพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ฉะนั้นทุกฝ่ายจึงต้องรับฟังอย่างมีสติ
โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยในฐานะผู้คุมอำนาจคุมกฎหมาย
ต้องแสดงความจริงใจให้ประจักษ์
และมีจิตที่จะประนีประนอมสมานฉันจริงๆครับ
ที่จริงนายกรัฐมนตรีนี่ท่านก็พูดหลายครั้ง ว่า
ผมรักทุกคนเพราะทุกคนคือคนไทย
แต่ท่านพูดบ่อย คนก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นแผ่นเสียงตกร่อง แล้วเหมือนท่องอาขยานซึ่ง เขาต้องการความจริงใจ
ทั้งการออกทีวีรวมการเฉพาะกิจ ครั้งหลังสุด ที่บอกว่าให้ถอยคนละก้าว

หลังจากนายกประกาศถอย คนละก้าว หน่วยงานที่ฝ่ายปฏิบัติอยู่ข้างล่าง
ดูเหมือนว่าจะทำในสิ่งที่ย้อนแย้งกับการถอยคนละก้าว
อันนี้เรื่องสำคัญครับ นายกก็คงจะรู้อยู่แก่ใจว่า
อะไรหลายอย่างที่ท่านพูดออกมาประชาชนเขาไม่เชื่อ
ท่านจึงพูดในสภาหนหลังสุดนี่ไง ว่าขอให้เชื่อใจสักครั้งหนึ่ง
ในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญและเรื่องการตั้งกรรมการปรองดองสมานฉันท์
ทีนี้เรื่องคณะกรรมการสมานฉัน มาจนถึงเที่ยงวันนี้
ลองดูประเด็นผ่านผ่านนะครับจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ประเด็นที่หนึ่งมาจากประธานสภาชวนหลีกภัยชวนเปิดสองโมเดล
สองโมเดลก็คือรูปแบบที่หนึ่งเป็นไปตามข้อเสนอของรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
คือ มีคนเจ็ดฝ่ายเข้ามาร่วมอยู่ในกรรมธิการในกรรมการนี้
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลตัวแทนรัฐบาลตัวแทนสวมาหมด
รูปแบบที่สอง มีคนกลาง ให้มาจากการเสนอของฝ่ายต่างๆ
หรือประธานรัฐสภาเป็นผู้สรรหา หรือเอาสองรูปแบบนี้มาเป็นมาปนกัน
เอามารวมกัน คำถามต่อมาเรื่องสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
คุณชวนบอกว่าไม่อยากให้สื่อไปตั้งเป้าว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากที่คนส่วนใหญ่อยากให้บ้านเมืองสงบ
วิธีไหนจะทำให้บ้านเมืองสงบเราก็จะพยายาม
เรื่องกรอบเวลา ท่านประธานชวนบอกว่า ไม่ได้กำหนด
ไม่อยากให้กดดันเรื่องกรอบเวลาแต่เรื่องกรอบเวลาเนี่ย
ผมจะบอกว่า ถ้ามันเนิ่นนานเกินไป
มันก็เป็นอย่างที่ รองนายกวิศนุบอก
เรื่องกรอบเวลา ถ้าทำเร็วเขาไม่เรียกว่าซื้อเวลา
แต่ถ้าช้านั่นแหละเขาเรียกว่าซื้อเวลา
เอาทีนี้เรามาดูว่าท่าทีล่าสุดของฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านยังกักร่วมกรรมการสมานฉันท์
ขอดูโจทย์ก่อนนี่อ่านหัวข่าวผ่านๆให้ฟังนะ
ย้ำปัญหาคือตัวนายก ได้ข้อสรุปแล้ว
รัฐบาลไม่ทำตามก็ไม่มีประโยชน์
ทีนี้มาถึงฝ่ายรัฐบาล คุณวิรัตรัตนเศรษฐ

ประธานวิบรัฐบาล ก็บอกแข็งขันว่า
นายกต้องอยู่ต่อ เพื่อแก้ปัญหาของประเทศ
แล้วจะถามกลับฝ่ายค้านว่า ถ้ามีข้อเสนอให้ฝ่ายค้าน
ลาออกจากสสบ้างแล้วจะว่ายังไง
ฉะนั้น ดูอาการดูทรงของแต่ละฝ่ายแล้ว
ความคิดที่จะสมานฉันบอกตรงๆว่ายังห่างไกล
ยังไม่รู้จะไปถึงไหนแต่มันเป็นหนทางเดียวที่จะให้เวลา
เป็นหนทางเดียว ที่จะหาข้อยุติโดยไม่ให้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ฉะนั้นคณะกรรมการสมานฉันทุกคน

ทุกฝ่าย ต้องย้อนกลับไปที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมขอเอามาอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งครับในช่วงท้ายนี้
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่ง
เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยว่า
ประชาชนกลุ่มนี้เขารักท่าน แต่ท่านอยากจะบอกอะไรต่อผู้ชุมนุม
ปักหลักอยู่บนถนนและเขาต้องการปฏิรูปสถาบัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรักสั่งตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
แต่แปลเป็นไทยว่า ข้าพเจ้าไม่มีความคิดเห็น
เรารักเขาทุกคนเหมือนกัน เรารักเขาทุกคนเหมือนกัน
เรารักเขาทุกคนเหมือนกัน ตรัสย้ำสามครั้งเลยนะครับ
นักข่าวคนนี้ถามต่อว่า แล้วจะมีพื้นที่สำหรับการประนีประนอมไหมครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งตอบแปลเป็นไทยว่า
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม
ประโยคนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่า ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตั้งแต่นายกรัฐมนตรี
หรือคนในคณะกรรมการสมานฉัน ต้องยึดเป็นธงยึดเป็นหลัก
เรื่องการประนีประนอม ถ้าไม่ยึดหลักนี้ไว้
ตั้งกรรมการสมานฉันขึ้นมาแล้วไม่คิดแบบนี้
ไม่รับใส่กล้าวแบบนี้ ไม่มีประโยชน์ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณอุ๋ยครับคุณบุ๊คครับ